คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าโควิดเป็นเหตุจริง
ในช่วงโควิดระบาดนี้ต้องบอกเลยว่าหลายคนอ้วนขึ้นอ้วนขึ้น
ขึ้นตลอดเลยไอ้น้ำหนักเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
แต่จะไม่เกิดขึ้นกับสาวคนนี้แน่นอน
สำหรับกระแตอาสยามโอ้โห

ฟิตแอนด์เฟิร์มแล้วก็มีการโพสต์รูปแบบซวดทรงองค์เอว
นี่ดิฉันดูแล้วก็อิจฉาเหลือเกินนะคะ

ใช่ค่ะคือสู้ทรงเอวเธอเป๊ะมาก
แล้วก็โพสต์ลงไอจีแบบรัวด้วย
มองตอนแรกก็ลุคสปอร์ตเกิลนะเพราะว่าใส่เสื้อวอร์ม
แต่ข้างล่างคุณเดี๋ยวดูนะไม่ใช่กางเกงวอร์มนะจ๊ะ
แต่กลับเป็นกางเกงชั้นในเว้าสูงซะด้วย
ทำเอาเหล่าชาวเน็ตโดยเฉพาะหนุ่มต่างเข้ามากดถูกใจแบบรัว
ส่วนสาวต่างก็บอกว่าโอ้โหหุ่นดีมากแซ่บมากแม่
ซึ่งสาวกระแตก็ไม่หยุดโพสต์โชว์ความเซ็กซี่ของตัวเองนะคะ
ต่อเนื่องกันด้วยคลิปนี้ไปดูกันหน่อยค่ะ
เป็นยังไงคน

ต้องยกความแซ่บความเป๊ะให้กับหุ่นของเธอจริง
เห็นว่าเธอโพสต์ออกกำลังกายตลอดเวลา

คนนะคะก็จะโพสต์ว่าเดี๋ยวนะข่าวนี้ใครเขียน
เขาบอกว่าถ้าเป็นเราสองคนก็จะโพสต์ว่าวันนี้ทานอะไรดีวันนี้กินอะไรอร่อย
เขาก็รู้อีกนะคือเอาจริงนะปกติสาวเขาก็ชอบกินชอบอะไรอย่างนี้มากกว่าอยู่แล้วแหละแต่สำหรับ
แต่นี่โอ้โหว่างปุ๊บออกกำลังกายปั๊บว่างปุ๊บออกกำลังกายปั๊บเนี่ยท่ายากมากนะคุณท่านี้
ใช่ค่ะเอาเป็นว่าให้สาวดูเป็นแรงบันดาลใจในการดูแลตัวเองก็แล้วกันนะคะ